จริงเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะมันมีเหตุเพลิงไหม้เป็นเหมือนร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์นะคะ
ทีนี้เนี่ยพอมันเพลิงไหม้เกิดขึ้นเนี่ยคือคนในร้านเขาก็สงสัย อืม
สงสัยว่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้สักช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเข้ามานั่งในร้าน
แล้วมีท่าทีเอะโวยวายและปรากฏว่าคือพนักงานก็เหมือนผลักดันเอาออกไปจากร้านอะนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสักประมาณตอนกลางดึกดึกกว่านั้นอะ
กลายเป็นว่าร้านถูกไฟไหม้
เขาก็สงสัยว่าใช่หรือเปล่าไปเจอของด้วยนะคะคุณผู้ชม
มาดูหน่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปเก็บหลักฐานไปเจออะไรมาบ้าง
อยู่ที่ซอยพุทธบูชา สามสิบหก ที่เขตทุ่งคุนะคะ ทีนี้ตำรวจนะคะเขาก็ไปตรวจสอบ
คือที่เกิดเหตุปรากฏว่าเห็นเลยว่าโถงกลางชั้นล่างมันเสียหายหมดกระจกข้างร้านก็แตก
เพลิงลุกไหม้แบบนี้เลยมีแกลลอนน้ำมันสีเขียวมีไฟแช็กด้วยนะ
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นของคนร้ายแน่นอน
นี่แหละ นี่แหละ ใช่ทีนี้ทางด้านของตำรวจชุดสืบสวนค่ะ หลักฐานเลยล่ะ
นะคะวันนี้ก็มีการไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมไปเจอกับกระเป๋า
เป็นกระเป๋าผ้าสีดำซุกอยู่ตรงไหนตรงเสาไฟฟ้า
คือเสาไฟฟ้าอันนี้มันอยู่แถวหน้าร้านมินิมาตร
ซึ่งร้านมินิมาร์ทนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านนี้นะคะที่ไฟไหม้ ค่ะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาไปเจอเขาก็ต้องเก็บเอาไว้ล่ะค่ะ
ผู้จัดการร้านชื่อว่าคุณชวีวันทัศน์ไทยสงฆ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ว่า
เขาสงสัยเลยสงสัยเป็นชายเร่ร่อนคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปี
ตอนกลางคืนเมื่อคืนมานั่งอยู่ในร้านตอนห้าทุ่ม
คล้ายกับคนเมาพนักงานก็เห็นเอ๊ะไม่น่าดีแล้ว
ก็เลยให้ออกจากร้านไปเพราะว่าเริ่มจะส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าคนอื่น
ชายคนนี้ก็โวยวายและถามหากระเป๋าสตางค์กับกระเป๋าเสื้อผ้าของตัวเองที่หายไป
ค่ะ พนักงานบอกไม่ดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหา
ดันตัวชายคนนี้ออกจากร้านแต่ยืนยันว่า
พนักงานไม่ได้ทำอะไรรุนแรงกับผู้ชายคนนี้ อืม
ปัญหากับใครลองฟังค่ะ
กระเป๋าตังค์เขาหล่น แล้วเขาเขามาตามหากระเป๋าเสื้อผ้าเขาด้วย

ค่ะเขาจะดันเข้ามาอย่างเดียว
เขาก็มองอยู่มีอะไรกันหรือเปล่าพี่ถามอยู่ลูกค้าถามอยู่
ว่าเขาไปรบกวนลูกค้า

เอาเป็นว่ามันมีหลักฐานที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปตรวจสอบ
และที่สำคัญต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านด้วยค่ะ
แต่ว่ามันต้องมีการไปกู้ข้อมูลกันก่อนเพราะว่ามันถูกไฟไหม้ไปอะนะ
ตอนนี้ก็พอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาสอบปากคำว่าทำแบบนี้เพราะอะไรค่ะ ค่ะ

เพราะว่ามันมีเรื่องกันก่อนหน้านั้นด้วยส่วน